ช่วงสุดสัปดาห์ว่ามีแรงงานไทยเดินทางกลับจากประเทศมาเลเซียเยอะ

ล่าสุดมีการกักตัวที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดานะคะ
แต่ไม่ได้กักคนไทยที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซียนะ
กักตำรวจตรวจคนเข้าเมืองคุณผู้ชมค่ะเจ็ดสิบคน
ซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเขาบอกว่าน่าจะติดจากพฤติกรรมส่วนตัวนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยที่เดินทางกลับเข้ามา
แล้วก็มาติดกันตอนตรวจอะไรแบบนี้
โดยมีการพบตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลา
ปฏิบัติหน้าที่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสะดาว

ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาออกมาระบุแล้วแหละว่า
สองคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เดินทางกลับจากมาเลเซีย
ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนะ
แต่ก็เพื่อความไม่ประมาทและกาดไม่ตกอะนะคะ
วันนี้ก็เลยมีการกักตัวเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจคนเข้าเมืองสะดาว
ที่นับว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเจ็ดสิบคนด้วยกัน
ต้องให้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ

ส่วนที่เหลือให้กักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัย
นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่อีกสามคนที่ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
แล้วก็อยู่ระหว่างรอการยืนยันนะคะว่าจะติดโควิดหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
กรองคนไทยที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
วันนี้เป็นการเปิดด่านให้ประชาชนเดินทางเข้ามาเป็นวันที่ห้าแล้วค่ะ
ซึ่งมีจำนวนผู้ลงทะเบียนเดินทางเข้ามา หนึ่งร้อยสิบ คน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการเพิ่มมาตรการคัดกรองเป็นระดับสูงสุดนะคะ
อีกหนึ่งด่านนะคะที่จังหวัดสะแก้วค่ะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้วก็มอบหมายให้นายสิริศักดิ์สิริมังคลา
หลัดจังหวัดสะแก้วไปรับคนไทยที่เดินทางกลับมาจากกัมพูชา
ด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศ
มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตั้งจุดตรวจคัดกรองคนไทย

ซึ่งวันนี้เป็นวันที่หกในการเปิดด่านให้เดินทางกลับมาได้ที่อรัญญประเทศ

เป็นผู้ชายห้าคนและผู้หญิงหนึ่งคน
พอเข้ามาถึงจุดตรวจเจ้าหน้าที่ก็พาทั้งหกคนไปจุดคัดกรอง
ตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการตรวจคัดกรองโรคอย่างเข้มข้น
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่กระเป๋าสัมภาระของทั้งหกคนด้วย
เพื่อป้องกันแล้วก็สกัดไม่ให้เชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า
ติดมากับกระเป๋าจากฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ
ก่อนที่จะมีการนำตัวเข้าสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วันในสถานที่ที่จังหวัดเตรียมเอาไว้ให้
ซึ่งด่านพรมแดนอรัญญประเทศเนี่ยเขาเปิดด่านรับคนไทยที่ตกค้างในฝั่งกัมพูชามาตั้งแต่ สิบแปด เมษายนแล้วค่ะ
ก็มีคนไทยเดินทางกลับมาทั้งหมดห้าสิบเอ็ดคน
ซึ่งทั้งหมดถูกกักตัว สิบสี่ วันในสถานที่ที่ทางจังหวัดจัดเตรียมเอาไว้